การไหว้เจ้าในวันตรุษจีนนี้นะคะก็มีทั้งไหว้บรรพบุรุษ
แล้วก็ไหว้เทพเจ้าด้วยนะคะหลายบ้านนั้นมีขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อน
ขั้นตอนอาจจะมีการไหว้หลายรอบคืนนี้อาจจะยังมีไหว้กันอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลค่ะแต่ว่าในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้นะคะ
ก็ทำให้เรื่องของการไหว้บรรพบุรุษในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนั้นลดขั้นตอนลงไปมากเพื่อความสะดวกนะคะ
แล้วก็มีของไหว้ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตค่ะ
ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีไหว้บรรพบุรุษแบบโบราณ ที่ชาวเยาวราชเขายังคงไหว้กันอยู่นะคะ ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณเขมิกาพรหมพันใจค่ะ กับข้าวที่มีความหมายดี สิบ อย่างและของหวานอีกหนึ่งอย่าง เช่นกับข้าวที่ทำมาจากปู ซึ่งหมายถึงลาภลอยหรือโชคลาภ
ที่มาโดยไม่ทันตั้งตัวซาลาเปาที่หมายถึงความเฟื่องฟูเจริญรุ่งเรืองนำมาจัดรวมกับซาแซที่ประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์อย่างเช่นปลาที่มีความหมายเหลือกินเหลือใช้ไก่ที่มีความหมายถึงความเจริญก้าวหน้าเป็ดที่เก่งทุกด้านและผลไม้อีกห้าชนิดซึ่งทั้งเนื้อสัตว์และผลไม้จะต้องเป็นเลขคี่
และนี่เป็นวิธีการไหว้บรรพบุรุษแบบดั้งเดิมที่ครอบครัวตั้งสิทธิภักดีสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายค่ะ เราก็คิดถึงว่าเอ่อ จะไหว้อะไรเราก็ไหว้แรกมีอย่าง อาหารแหลกๆก็คือสิบอย่าง นะฮะแล้วก็มีของหวานด้วยแล้วก็ต่อไปก็มีเป็ดไก่หมูอย่างนี้อีกแล้วก็พวกของที่เรา เราคิดว่าไหว้แล้วเฮงไหว้
ไม่ต้องไปบอกว่าต้องขัดอะไรหรือต้องกันอะไร
เราก็ไหว้กันอย่างนั้นค่ะ
ส่วนเวลาไหว้ก็จะมีเลิกที่เหมาะสมเช่นกัน
ครอบครัวตั้งสิทธิภักดีก็ถือเลิกสะดวก
นาฬิกาถึง สิบนาฬิกาตามตำราจีน
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหลือกินเหลือใช้
จากนั้นก็นำกระดาษเงินกระดาษทองไปเผา

พร้อมกับอธิษฐานให้บรรพบุรุษ
แต่ว่าบางคนเขาก็พับบางคนก็ไม่พับ
แต่ของเราไม่พับก็คือบรรพบุรุษ คุณแม่เขาอยู่
เขาเป็นคนทันแจตลอดแล้วเขาก็สั่งไว้ว่ากระหลาดทองเนี่ย
ไม่ต้องไปพับ พับแล้วเขาเอาไปใช้นะ
เขาก็ต้องไปแกะเขาก็บอกว่าให้เป็นแผ่นอย่างนี้ง่ายกว่า
วันซาจับหรือวันไหว้นะคะ ถือว่าเป็นวันสำคัญในเทศกาลตรุษจีน
มงคลแล้ว ยังเป็นวันที่ญาติพี่น้องจะกลับมารวมตัวกัน
เพื่อพบปะแสดงความกตัญญูค่ะ และนอกจากการไหว้บรรพ
บุรุษแล้วนะคะค่ำคืนก่อนวันปีใหม่

ก็จะเดินทางไปไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ
หรือว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองค่ะ
ความสำคัญมากที่สุดในวันขึ้นปีใหม่จีน
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน